มาดูเรื่องของเพื่อนบ้านนะครับแต่เพื่อนบ้านคนนี้เขาบอกว่าเขาทนมานานหลายเดือนนะฮะ
ก็คือกลิ่นของไก่ย่างนะฮะอยู่ในหมู่บ้านแล้วก็ห่างกันสักห้าร้อยเมตร
ร้านที่เขาเป็นบ้านที่เขาย่างไก่กับบ้านหลังที่เขาบอกว่าควันมันเข้าบ้านเขา
นะครับเจ้าของบ้านเนี่ยเขาโพสต์เฟซบุ๊กก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ
บอกว่าควันจากร้านไก่ย่างนะฮะมันลอยเข้ามาที่บ้านบ้านอยู่แถวรามอินทรานะครับ
ในพื้นที่กรุงเทพนะครับรามอินทาห้าเขตบางเขนนะครับ
โพสต์เอาไว้บอกว่าส่งกลิ่นรบกวนเหลือเกินนี่ห้าเดือนแล้วนะ
เดือดร้อนจนอยู่บ้านไม่ได้ ตัดสินใจโพสต์เพราะทนไม่ไหว
ร้องเรียนไปสำนักงานเขตบางเขนก็แล้วนะสอนอบางเขนก็แล้ว
แต่ไม่ได้รับการช่วยเหลือแก้ไขแล้วตำรวจก็ยังพูดจาไม่ดีด้วย
ตอนที่ร้องตำรวจไปวันนี้เราเลยตรวจสอบให้นะฮะ
ผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยได้ไปคุยกับทางเจ้าของบ้านที่เขาโพสต์ร้องเรียนก่อน
นี่ฮะ ชื่อว่านายโจจี้ลีเนอร์มันนะครับ
บอกกับคุณสิริวัณรักษัตริย์ผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
บอกว่าร้านนี้ไก่ย่างร้านนี้เปิดมาห้าเดือนแล้วนะครับ
เขาเจอแบบนี้ทุกวันช่วงตีสามตีสี่ร้านจะมาก่อไฟเตาถ่าน
ควันมันก็จะลอยนะครับ คนใน บ้านเนี่ยอยู่กันไม่ได้เลย ไม่ทราบว่าใช่หรือเปล่า เพราะไม่ ทราบ
เคยแจ้งไปหมดแล้วแต่ไม่มีใครมาตรวจสอบให้นะฮะ
บางทีก็มาดูแล้วก็มันก็เป็นเหมือนเดิม
เคยไปคุยกับเจ้าของร้านไก่ย่างเขาบอกว่าเขาก็ปรับปรุงแล้วนะ
ไม่ให้ควันเนี่ยมันลอยไปไกล นะแต่ สุดท้ายแล้วจะทำยังไงได้
เพราะควันเนี่ยมันเป็นเรื่องที่มันควบคุมไม่ได้
อันแรกคือเตรียมเตาถ่านผ้าลมมาก็เข้า
ถ้าแบบว่าเขาทำเยอะนะแต่ตอนนี้ก็ดีขึ้นบ้าง
แต่วันนั้นก็มีมา ส่วนตอนกลางวันเนี่ย
วันไหนที่เขาปิ้งย่างไก่เนี่ยลมพัดมาก็เข้าเลย
ถ้าผมเปิดประตูทิ้งไว้อย่างนั้นนะครับเข้าไปเลยครับ
แล้วก็ตีขึ้นข้างบนเลย ถ้าหนักหนักหน่อยข้างบนเนี่ย
ขนาดปิดประตูมิดชิดเป็นห้องแอร์นะก็เข้า
หลังบ้านเนี่ยครับล้างจานอยู่หลังบ้านเนี่ยลมก็เข้า
เราเคยไปแจ้งเขาแล้วรอบหนึ่งเดือนที่แล้วนะ
ไปบอกเขาเลยว่าให้เบาหน่อยเพราะว่ารอบที่แล้วเนี่ยโอ้โหคุ้งมาก
รอบนี้ดีกว่าเดิมนิดนึงแต่มันก็ยังมีมาบ้าง
ถ้าเห็นลมควันเข้าชัดเต็มก็บ้านผมกับบ้านข้างน่าจะค่อนข้างเยอะ
หลังนี้อยู่ห่างเขายังได้กลิ่นค่อนข้างเยอะเลย
แต่ว่าเหมือนกับว่าแล้วแต่ลมจริง
แต่ก็วันหนึ่งอย่างน้อยก็ต้องถ้าเขาทำอย่างน้อยมันก็เข้ามาบ้าง
ก็มีคนสูงอายุอยู่ด้วยแล้วก็ บางทีรู้สึกเหมือนภูมิแพ้มันจะกำเริบขึ้นมาตอนเช้าอะไรอย่างนี้
หรือว่าบางทีตื่นมาตีสี่ตีห้าเขามาเตรียมร้านก็เห็นว่ามันมีควันอยู่ในห้องที่นอนอยู่
ก็อยากให้ปรับปรุงอย่างน้อยก็หาวิธีที่มันไม่รบกวนชุมชนหน่อย
ก็ไม่ได้อยากจะ ขัดขวางการค้าไม่ได้คิดว่าแอนตี้รังเกียจอะไรกัน นี่เราไปคุยกับเพื่อนบ้านหลังอื่นด้วยนะครับส่วนเจ้าของร้านนะครับชื่อว่านางสายลมอุ่นใจนะผู้สื่อข่าวเราไปคุยด้วยนะครับทุกผู้ชมครับเจ้าของร้านบอกว่า ก็รู้ถึงปัญหานั่นแหละก็พยายามแก้ไขมาตลอดห้าเดือนที่ผ่านมาตั้งแต่เปิดร้านเนี่ยนะครับก็ถูกร้องเรียนด้วยเจ้าหน้าที่ก็เคยมาตรวจสอบอยู่ก็พยายามทำทุกวิถีทางที่ทางเจ้าหน้าที่เขาแนะนำแล้วนะครับ
ปฏิบัติหมดนะปรับเตาปิ้งไก่เอาแผ่นสังกษีมาบังต่อปล่องดูดควันให้กลิ่นมันลอยไปทางด้านหลังร้าน
แต่ทีนี้พอลมมาแล้วทิศทางลมมันไปอย่างนี้ก็ไม่รู้จะทำยังไงนะฮะ
เธอบอกว่าเธอก็จะย่างไก่เนี่ยช่วงเช้ากับช่วงสายเนี่ยควันจะเยอะ
มันใกล้บ้านคนอะพี่แต่แบบหนูก็บอกว่าพี่พี่ไม่สงสารหนูเลยเหรอ
หนูทำมาหากินก็บอกเออ ก็พูดกับเขาวันนั้นแหละ
แล้วหนูไม่ได้ขายยี่สิบสี่ชั่วโมงบ่ายโมงหนูก็หยุดแล้วเออ
วันมันก็จะหนักช่วงเช้าช่วงเช้ามันจะไม่ค่อยมีลมหรอกพี่
ทุกทิศอะลมอะหลังเนี้ยหนูก็เคยเจอแกแกก็สั่งไก่
หนูก็ยกมือไหว้พี่หนูขอโทษนะบางทีลมมันก็เข้าเขาเต็มเต็ม
ไงแต่ไอ้คนที่ร้องอะอยู่หลังที่สองหนูก็เลย
บ้านหลังที่โพสต์กับบ้านหลังที่ ขายไก่ย่างนี่ก็อยู่ห่างกัน
มันก็จะมีควันลักษณะแบบที่เขาเล่าให้ฟังเนี่ยครับท่านผู้ชมครับ

ก็ไม่แน่ใจว่าไปเจอคนไหนอะไรยังไง
แต่อีกมุมหนึ่งก็เราก็ไม่รู้ว่าอาจจะเป็นการสื่อสารที่ไม่เข้าใจกันก็ได้ใช่ไหมฮะ
ก็ต้องให้ฟังฟังทางตำรวจเขาด้วยนะต้องให้ตำรวจเขาชี้แจงก่อนด้วยนะครับ